เสียงบรรยายโดยสิริ วันนี้หลีขอเปิดตำรา พาทุกคนย้อนกลับไป ดูความทรงจำของคนไทยที่ผ่านมา สี่สิบ ปี โอ้โห บอกตรงๆหลีเกิดไม่ทันนะคะ อิอิ
แต่หลีค้นข้อมูลมาได้ว่าในปีนั้นคนไทยได้ลุ้นกับฟุตบอลโลกครั้งที่สิบเอ็ดผ่านทางโทรทัศน์ส่วนในโรงภาพยนตร์ก็มีหนังเรื่องครูบ้านนอกเข้าฉายเป็นหนังที่ยุคนั้น
ใครๆก็ต้องไปดู โอ้ ว้าว เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าตำราเรียน มานี มานะ ปิติ ชูใจ ในตำนาน ได้นำมาใช้ในการเรียนเป็นครั้งแรก เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว นี่นี่ และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
คนไทยได้เห็นการเปลี่ยนจากปั๊มตราสามทหาร มาเป็นปั๊ม ปตท เพราะวิกฤตน้ำมัน จึงได้มีการสถาปนาการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย
หรือปตทขึ้น เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงาน ซึ่งคลิปนี้หลีได้รับหน้าที่มาบอกต่อ
ความทรงจำในแต่ละช่วงเวลาตลอด สี่สิบ ปี ของปตทที่อยู่คู่สังคมไทยมาตลอด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
แหมไม่อยากจะเมากลัวโดนดักแก่ปีนั้นคือปีแจ้งเกิดของพี่เจพี่เต๋าพี่ทัชพี่มาช่า
ขยายการใช้ เอ็น จี วี ไปสู่รถโดยสารปรับอากาศที่เป็นรถขน
ส่งมวลชนสาธารณะเพื่อให้บริการแก่ประชาชนทั่วไป
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ปีนี้หนังไทยเรื่องดังๆ ออกฉายครั้งแรก จันดารา ข้างหลังภาพ มนรักทรานซิสเตอร์ มือปืนโลกพระจันทร์ ใครทันดูเรื่องไหนบ้าง
เล่าย้อนความทรงจำในช่วงต่างๆ เพื่อให้เห็นว่าตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ปตท.อยู่คู่กับคนไทยในทุกช่วงเวลา เพื่อพัฒนาพลังงานดีๆ ให้สังคมไทย